คุณผู้ชมคะหมาของเราไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคน
เหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยค่ะภาวะพิษบูโหด
กัดคนคาคอนโดอะ ใช่ค่ะ แล้ว จะจ่ายตังค่านิติไปทำไม หน้าโหดมากเลย อืม
ตังค่าส่วนกลางไปทำไมในเมื่อความปลอดภัยเป็นศูนย์แบบนี้
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะขณะพิษบูเดินมากับเจ้าของเจ้า
ยังล่ามโซ่อยู่เลยแล้วดูพิษบูมันทำค่ะ

งับเข้าไปแล้วงับเข้าไปแล้ว พี่เบิร์ดคิดดูสิแล้ว
ถ้าเกิดว่าแบบมันหลุดเชือกมันหลุดหรือไม่มีเจ้าของ
ทำไงคนเจ็บคนนั้นน่ะคุณผู้ชม
แล้วเหตุการณ์นี้ค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้

ผู้หญิงสวนประตูออกมาพอดีแล้ว

นี่ขนาดแบบดึงโซ่กระชากโซ่จับโซ่เอาไว้แล้วนะ
ไม่ได้งับแบบคาไม่ได้งับแบบจมเขี้ยวแต่

วันรุ่งขึ้นวันรุ่งขึ้นเจ้าของหมาทำยังไงอะ

เอาหมาพิษบูที่เป็นอันตรายไปไว้ที่อึ

ก็ยังพาเดินขึ้นลงคอนโดเหมือนปกตินี่คุณผู้ชมดู

จังหวะนี้แล้วท้ายที่สุดคือเป็นไง

ดูสิเนี่ยผู้หญิงน้องผู้หญิงต้องวิ่งไปหลบข้างหลังเนี่ยค่ะ

คุณคุณไม่รู้สึกหน่อยเหรอว่าหมาพิษบูของคุณน่ะ
คุณจะมีวิธีการจัดการกับหมาของคุณ

ทีนี้ฝั่งคนเจ็บก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์นะ
แล้วก็จะแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดี

คือประเด็นที่จะร้องกับนิตินี่แหละ
ว่าเอ๊ะทำไมนิติถึงไม่ดูเลยล่ะ
จริงคอนโดนี้เขาให้เลี้ยงหมาได้นะ

เขากำหนดน้ำหนักเอาไว้คือไม่เกินสิบโล
แต่พิษบูตัวนี้มันหนักสามสิบโล

แล้วถามว่าเจ้าของหมาเอาพิษบูมาเลี้ยงอยู่นานแค่ไหนละ

เอ๊ะอย่างนี้นิติไม่ดูแลหรือเปล่า
เขาก็เลยคิดว่าจะฟ้องจะเอาเรื่องกับนิติด้วยคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไร

แต่ก็อาจจะเหมือนคอนโดนี้มีกฎระเบียบ

อย่างอันนี้บอกว่าห้ามเกินสิบกิโลกรัม

แต่พิษบูตัวนี้ล่อไปสามสิบอะคุณผู้ชม

อยู่ในความดูแลของเจ้าของไง

เลี้ยงของคุณไปทำอันตรายกับคนอื่น

คือตอนที่พาไปที่สาธารณะเนี่ย

เห็นเห็นว่ายังไงกับข่าวนี้ครับ

นกัดไปอย่างนี้ก็ได้เลือดอะ ยังดีนะกระตุกกลับมาทันนะ